ถ้าคนร้ายเอาล่ะไม่รู้ว่าทำผิดอะไรมาวิ่งหนีตำรวจมา
แล้วเข้ามาในบ้านคุณผู้ชมจะทำไง
ตามมาค่อยๆอึ๊บอึ๊บอึ๊บไปไหนวะไปไหนวะเนี่ยครับโอ้โหโอ้ระวังระวังลูกพี่นี่แหละครับภาพภาพมาเป็นอย่างนี้
คุณผู้ชมนะนะครับนี่แหละครับวิ่งปั๊บเข้าบ้านไปตำรวจวิ่งมาแล้ว
วิ่งตามเข้าไปแล้วคุณเปคุณเปเจ้าของบ้านเล่าบอกโอ้โหบ่ายสองสี่สิบห้าวันจันทร์ทำแซลมอนดองอยู่อุ้ย
กินเอาทำแซลมอนดองเตรียมจะส่งลูกค้า จะ เดินเข้าไป อาบน้ำ เนี่ยแหละครับ คุณผู้ชมฮะโกโจนะ เรามา ดูช่องตอนหลังว่าคุณอยู่ตร
ครับแค่ประตูนี้กั้นดอมแค่ประตูไม้นี้กั้นเท่านั้นนะครับ
คนร้ายมันมาแอบอยู่ตรงนี้นะฮะ
คือเธอก็ดูกล้องวงจรปิดเฮ้ยเห็นผู้ชายหลายคนเลยอยู่ที่ประตูหลังบ้าน
ก็เลยโทรหาสามีถามบอกว่าเนี่ยมีคนมารับอะไรหรือเปล่า
หลังจากนั้นนะครับไอ้ที่อยู่ที่อยู่ข้างนอกบ้านก็เข้ามาในบ้านคนหนึ่ง
สามีบอกเธอไม่มีไม่มีใครมาเธอตกใจแล้วเอาคราวนี้ล็อกประตูเลยประตูหลังบ้าน
แล้วโทรหาสามีเธอรีบกลับมาเลยนะเธอรีบกลับมาเลยไม่รู้ใครเนี่ยอยู่ในบ้าน
นะครับแล้วคนร้ายมาแอบอยู่ตู้เย็นเนี่ยไม่มีใครเห็นหรอก
ตัวเล็กกระจายไม่มีใครเห็นหรอกคุณผู้ชมฮะฟังพี่เจ้าของบ้านหน่อยฮะ
แต่ตัวโจรเรามาดูกล้องตอนหลังว่าคือเขาหลบอยู่ตรงเนี้ย
แล้วพี่ตำรวจเขามาสองรอบนะรอบ ใช่พี่อยู่ข้างใน ตัวพี่อยู่ข้างใน
คือพี่ห่างกันกับโจรแค่เนี้ยเนี่ยแค่เนี้ยเองแค่เปิดประตู
แต่ตอนตอนแรกอะพี่ไม่รู้ว่ามีโจรโชคดีมากที่พี่ไม่เปิดออกมาด้วย
แล้วตอนที่โจรเขาหลบอะแล้วเขาแตะแตะเนี่ยเขาพยายามจะบิดลูกบิดเบา
แต่โชคดีว่าพี่ตำรวจรอบแรกที่เขามาเดินเขามาแล้วแล้วโจรอะ
เขาก็เลยแบบห่อตัวแบบให้ไม่ให้ไม่ให้แบบไม่ให้เห็นอะไรอย่างนี้

พี่ผู้ชาย พี่ผู้ชายปล่อยให้พี่เปย์อยู่คนเดียวอย่างนี้ได้ยังไง
ทำท่าให้ดูเลยนะ เออนี่โอ้โห จุดนี้เลยไงตรงข้างๆตู้เย็นน่ะ เนี่ยครับ
คุณเปย์บอกเคราะห์ดีนะไอ้คนร้ายน่ะมันไม่เปิดประตู
มันไม่เติบเปิดประตูแล้วไม่เปิดประตูนั้นจ๊ะกันแน่นอน
เอาคุณผู้ชมระทึกผ่านไปดูจังหวะโบ๊ะบะ นะครับตำรวจก็เข้ามา เห็นเขาบอกว่ามันหนีเข้าไปในนี้ มาแล้ว
นะครับเข้าไปดูรอบนึงแล้วเอ้ยอยู่ไหนวะเดินไม่สุดเดินไม่สุดเข้าไปก่อน
เออออกออกออกไปก่อน ออกไปก่อน แล้วก็เดินเข้ามาใหม่เดินเข้ามาใหม่เฮ้ยเขาบอกว่าอยู่ที่นี่อยู่ไหนวะ เอ้ย เออไม่เจออีกจะโบ๊ะแล้วนะจะโบ๊ะแล้วนะเอามาอีกทีคราวนี้พี่เดินให้สุดเดินให้สุดคุณผู้ชมไอ้นั่นก็ไอ้นั่นก็คงใจสั่นตุกตักตุกตักตุกตักนะ อะคราวนี้พี่ ออกไปก่อนออกไปก่อนยังไม่เจอ เออ
จากนั้นตำรวจก็พาผู้ต้องหานะครับไปโรงพักแล้วก็

ผู้หญิงเจ้าของบ้านบอกขอโทษนะที่ทำให้ตกใจ
คือตามกันมาหลายคนไงเจ้าของบ้านก็ไม่ได้ตกใจอะไรนะครับ